คนไทยอะยังไงมันต้องเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้ว

วันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับ

ความรู้สึกที่เราบอกน้องที่อยู่ข้างเรานี้
บอกเฮ้ยไม่ต้องสนใจกูเชียร์เต็มที่
บอลจะแพ้หรือชนะเนี่ยคือเรื่องหนึ่ง
แต่ว่ากองเชียร์ต้องไม่แพ้นะ
ถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา

ทาง ยูทูบ ไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐสปอร์ต
ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครั้งนี้เนี่ยอีกหนึ่งคนครับ
ที่เป็นแฟนฟุตบอลไทยพันธุ์แท้
ที่ไม่ใช่แฟนฟุตบอลของสโมสรในต่างประเทศ

วันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้พูดคุยกับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทย
ซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านน่าต้องรู้จักแล้วครับ

คุณวิรุณวิเชียรวัฒนชัย
คนที่ตามไปเชียร์ทีมชาติไทย
แบบติดขอบสนามทุกรุ่นทุกที่
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ

ยังรวมไปถึงทัวร์นาเมนต์อื่นๆ
ที่เป็นรายการสำคัญของนักกีฬาไทย

จนทำให้เขาคว้ารางวัลเกียรติยศ
จากนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เรื่องราวที่ถูกหยิบยกมาพูดคุย
ตามไปเชียร์ทีมช้างศึกทั่วทุกสารทิศครับ

เพื่อให้นักเตะทีมชาติไทยได้มีกำลังใจในการลงไปสู้ศึกในสนาม
นอกจากนี้ครับผมยังมีโอกาสได้พูดคุยถึงมุมมองที่นาริมเนี่ย
อยากจะสะท้อนผลงานของทีมชาติไทยในฐานะกองเชียร์
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนวงการฟุตบอลให้พัฒนาไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่
ไม่รอช้าครับพูดคุยกับเขาดีกว่าครับ
นลินวิรุณวิเชียรวัฒนาชัยครับ

เชียร์ก็จริงๆถ้าได้ตั้งแต่ปีสองศูนย์เจ็ดน่ะ ที่แบบเข้าไปในสนามจริงๆนะ
ก่อนหน้านี้ก็ไปเชียร์กีฬาประเภท อื่นบ้าง โอ้
แต่จริงๆเจเพิ่งเห็นนลิมก็คือจากตอนที่ดังๆ น่าจะตอน สองพันสิบห้า มั้ง
ประมาณประมาณนั้นตอนที่ไปอยู่
อันนั้นคือทัวร์นาเมนต์แรกไหม ไม่ใช่
ไม่ถือว่าเราเห็นตรงกันไหมว่าว่าเป็นทวนาเมนต์ที่คนรู้จักว่านี่คือน้าหลิมนะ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

อ้าวเหรออ๋อทำไมเราไม่เห็นเลย

แล้วก็ไปกันสิบไปกันเกือบยี่สิบคนเนี่ยไปแบบกองเชียร์เวียดนามสามหมื่นกว่า
ตอนนั้นจุดเริ่มต้น เราอะตอนเรา เชียร์สองพันเจ็ดอะครับ อ่า อ่า อ่า
คือมันต้องให้นรินเท้าความนะ
จริงอาจจะสัมภาษณ์หลายรายการมาแล้ว แต่ว่าวันนี้เอาซะหน่อยโอเค
คือคนน่ะยิ่งสงสัยก็อาจจะให้เท้าความทีเดียวว่า โอเคเออ
น้าหลิมเป็นใครวะทำไมถึงมีตังค์ไปดูฟุตบอลแบบ
เอาสิ จะไปไหนก็ไปแล้วไม่ใช่ฟุตบอลเดียวนะครับ
มาเถอะมึงจะแข่งกีฬาที่ไหนก็คือ
เดี๋ยวมึงเจอกูถ้ากูวางแผนถูกแล้วก็ไปแน่
น้าหลืมทำอาชีพอะไรแล้วทำไมถึงชอบกีฬาเข้าเส้นขนาดนี้ครับครับ
จริงๆผมมีบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์
ที่รองรับกฎหมายคุ้มครองส่วนบุคคล
แล้วก็มีที่ปรึกษาที่ติดตั้งพวกเกี่ยวกับ
ระบบเกี่ยวกับคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผมก็ เป็นเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ
ระบบกลางถึงใหญ่นะเอ่อก็เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีทีมงานที่บริษัทคอยดูแล

แล้วก็ผมก็ทำงานทุกวันนะ ทำแบบสองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้สบายนะ ไอ้ที่เห็นนี่คือแค่ด้านหนึ่ง

สำหรับการการมีแฟนฟุตบอลไทยที่ ไปอยู่ในฐานะทีมเยือน บรรยากาศที่ได้ไป รู้จักกับคนไทยที่นู่นอะ ไปนำ เขาเชียร์ความรู้สึกมันเป็นยังไงครับ ครับ อ่า ครับ
เป้าหมายเพราะว่าการการที่เราไปเชียร์ทีมชาติในต่างประเทศเนี่ยคือคือในประเทศเราก็เชียร์อยู่แล้วใช่ไหมแต่ในต่างประเทศเนี่ยเราพอมีกำลังเราก็ไป
คือหนึ่งไปเชียร์ทีมชาติไทยของเราให้มันมีถ้าเราไปเชียร์ใช่ไหมเขาเห็นเราเชียร์นักเตะมันก็แบบมันก็วิ่งมากขึ้นน่ะอ่า
และขณะเดียวกันอันที่สองคือเราก็ต้องไปร่วมมือกับคนที่อยู่ในพื้นที่ว่าเฮ้ย ไปทำความรู้จักกับเขาแล้วก็ไปเชียร์ด้วยกันในสนามไง
เพราะฉะนั้นมันมันไม่ใช่ว่าเราจะไปทำยังไงก็ได้ เราต้องไปแบบทำความรู้จักอะ
ก็ต้องแบบเฮ้ย เราต้องความรู้จักก่อนนะเราจะทำอย่างนี้นะเพื่อให้ ทั้งสองฝั่งไว้ใจซึ่งกันและกัน อืม
แล้วไปเชียร์กันทีมชาติให้มันมีพลังไง
เรามีอุปกรณ์อีกเช่นธงชาติขนาด ขนาด ใหญ่ นั่นน่ะสิ
มีมีมีเสาโบกธงมีกลองมีอะไรทุกอย่างมันต้องต้องมีการวางแผน

ตอนนั้นเนี่ยที่องค์การต่อต้านในการใช้สารโดปอะ
เขาไม่ให้เรากางธงชาติอะ เราก็ถามทีมเฮ้ยเราเป็นมองโกเลียเราอยู่กลางตรงไหนสุดท้ายมันกใช่ครับ
ข้างคอนโดอะ เออข้าง สนามอะใช่อยู่นอกสนามอะมันกางได้ไงเออมันต้องทีมมัน ต้องช่วยกันคิด อืม เพราะมันอยู่อยู่นอกสนามไง อ๋อ อ่าเราอาจจะเป็นหัวหอกในการ ในการส่งเสียงเชียร์ให้นักฟุตบอล
ซึ่งก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่หมดไฟก็ยังทำไปเรื่อย
มันยังมิติอื่นที่ที่ที่ต้องทำไง
เช่นทำไมเราถึงเราเราถึงแบบว่าไปประเทศไหนทำไม
ผมยกตัวอย่างนะบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ย
ประเทศไหนเนี่ยไปไปอินโดแล้ว อันนี้พูดถึงทีมชาตินะ คุณจะตีกันหรืออะไรผมไม่รู้ ครับ
แต่ว่าเราไปนี่เขามีการนำหรือว่าส่งคนมามาดูแลเราเลย
แสดงว่าตอนนี้แต่ละประเทศเนี่ยเหมือนไปเราก็ผูกมิตรไปเรื่อย
เวลาไปรอบที่สองเนี่ยมันมันจะมันจะสะดวกกว่ารอบแรกแล้วถูกไหมทุกๆครั้ง ครับ
นี่คือสิ่งที่ ทำให้เราเห็นว่ามันดูเหมือนง่ายแต่เบื้องหลังมันก็ยากเหมือนกันเนาะ
ผมก็ไม่รู้จักเขานะเขาบอกว่าเขาอยากมาเจอกองเชียร์ไทย กองเชียร์ไทยที่นี่
ผมก็ไปรับเขาที่สนามบินเลย แล้วก็เขาบอกว่าเขาเขาเขาไม่มีธงเขาไม่ได้เอาธงอินโดกับกับธงอินโดใหญ่ๆกับกับไอไอเสาธงเขามาบอกเดี๋ยวผมหาให้
แล้วเขาก็มีคนอยู่ประมาณนักสี่ห้าสิบคนนะไม่เชียร์ในที่ราชมังอะตอนที่ไทยแข่งอะ ผมบอกว่าไม่เป็นไรคุณเอาเอาผมหาด้ามธงให้คุณไปเชียร์เลย ครับ
แต่ว่าแมตช์นั้นไทยชนะอยู่แล้วไง
อันนี้ก็คงต้องถามเพราะว่ามันไม่ใช่แค่นาริมคนเดียวอาจจะเป็นแทนใจพวก ทีมเราด้วยที่ ออกไปไป เชียร์ต่างประเทศด้วยกัน ครับ ครับครับ
แมตช์ไหนที่แบบมันประทับใจที่สุด ตั้งตั้งแต่ไปเชียร์มาเนี่ยจนถึงณขณะนี้ที่เราคุยกัน
จริงต้องต้องตอบอย่างนี้ว่าแต่ละแต่ละทัวร์นาเมนต์แต่ละแมตช์เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมันมีความประทับใจของมันอยู่แล้ว
แต่ว่ามีมีแมตช์หนึ่งที่จะพูดถึงก็คือแมตช์ที่เราคัดบอลโลกที่เวียดนาม ตอนเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้ว
คือมันเริ่มจากตอนที่เราต้องไปมาเลเซีย ไปมาเลเซียนี่คือผมก็บินกลับบ้านเกิดไปที่เบตง
แล้วก็แปดโมงเช้าไปรอที่ชายแดนร้องร้องเพลงชาติที่ชายแดน เพื่อไปแข่งกับมาเลเซีย
แต่ว่ามาเลเซียนี่เราเราแพ้แพ้เสร็จ ก็ ทีมงานพวกเราก็ยกทีมไปไปที่ที่ที่เวียดนามไปที่ซาปาก่อน ใช่
นั่งรถไฟไปแล้วก็กลับมาเพื่อที่จะไปเชียร์ฟุตบอลในสนามแข่งกับเวียดนาม
ซึ่งในแมตช์นั้นเนี่ยมันมีมันมีหลายอย่าง เพราะว่ามันมีเรื่องของเอ้ยเรารู้ว่าเวียดนามเนี่ยเขาแบบเขาจะมีผ้าพันคอเยอะมาก
ก็พวกเราก็เอาผ้าพันคอเนี่ยไปแจกเพื่อที่จะสู้กับเวียดนาม นะฮะมันก็จะมีแบบการเชียร์ต่างๆเรา
เราไปเราไปน่าจะประมาณ น่าจะ ผมว่าน่าจะเกิน ห้าร้อย คนอะ เออแมตช์นั้นโอ้ โหเชียร์กันสนุกมากอืม อ๋อ เหรอครับ
แต่ว่ามันมีอะไรที่แบบว่ารู้สึกแบบอยู่ในสนามเอาเอา part ในสนามรู้สึกว่าภูมิใจ

คือเราอยากจะอยากให้บอลเราชนะอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าแพ้มันก็เราก็ต้องทำใจไง

เราประทับใจตอนที่นักเตะเนี่ยเข้ามา

สุดท้ายก็นักเตะนอกจากเล่น

มายังขอบคุณแล้วก็มาให้กำลังใจกับ

ผมว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ที่ที่ดีนะ
วันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับ

ถือว่าเป็นแฟนพันธ์แท้นะที่

ผมว่าผมดูอย่างอย่างทีมชาตินะ
เอายกตัวอย่างทีมชาติไปที่ชลบุรีก็โอ้โหก็เต็มสนามนะ

อย่างไปต่างจังหวัดนี้โดยเฉพาะอย่างเช่น
ล่าสุดนี้ผมไปปัตตานีไปดูบุรีรัมย์แข่งกับทีมจากมาเล
เต็มสนามไม่มีตั๋วเข้าไม่ได้สนาม
ก็เนี่ยไปเพราะว่าผมเคยเรียนปัตตานี
มันจะมีเรื่องราวของมันอยู่ มีเรื่องราวแล้วก็
คนก็เต็มสนามเต็มแบบล้นสนามอะ
วันนี้ คิดว่าทีมชาติของเรามัน ครับ
มันจะสามารถก้าวไปถึงจุดที่พวกเราหวังก็ได้ไหมกับฟุตบอลโลกอะไรเงี้ย
ในมุมมองที่เชียร์มาหลายปีนะตั้งแต่ตั้งแต่สองพันเจ็ด สองพันแปดมันก็นานแล้วนะ
ผมผมต้องออกตัวก่อนว่าผมความรู้ทางด้านเกี่ยวกับแบบกีฬาฟุตบอลเนี่ย
ที่เป็นแบบการแข่งขันเนี่ยผมน้อยมาก ต้องออกตัวก่อนนะ
ผมขอคอมเมนต์ในแง่ของการเป็นกองเชียร์และแฟนๆบอลแล้วกันว่า
เฮ้ยสิ่งที่แฟนบอลอยากจะเห็น ใช่ไหมแฟนบอลก็อยากเห็นว่า
ก็เหมือนกับเราเป็นผู้บริหารเราอยากเห็นอะไร
เราก็อยากเห็นแบบทีมชาติเราไปบอลโลก อยากไปโอลิมปิก ใช่
เพราะฉะนั้นทำยังไงถึงถึงจะไปตอนนั้นได้
การจัดการมันก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าบูรณาการ
ผมจะใช้คำว่าบริการ เช่นแฟนบอลอยากไปอะสโมสรแบบอยากไปจริง ๆ หรือเปล่า

ถ้าอยากไปจริงทุกคนบอกทุกคนบอกว่าเฮ้ยเราอยากให้ให้แบบทีมชาติเราไปไกล
มันก็ต้องมีว่าไปบอลโลกกับโอลิมปิกสองอันนี้มันต้องเอาให้ได้

การจัดการมันมันมันมันไม่ใช่มาจากแบบ

มันก็ต้องมารวมรวมกันคิดอะช่วยกันคิด

แต่ว่าเราเราชอบไปตั้งคำถามที่ปลายเหตุไง
คือเราไปโยนภาระหน้าที่กับโค้ช

ซึ่งตรงนี้นาริมจะเป็นคนเห็นภาพนี้
ชัดสุดมากกว่าผู้สื่อข่าวมากกว่าผู้บรรยาย
มากกว่านักข่าวซึ่งช่วงหลังจะไม่ได้ไปเยอะ

สื่อสารอะไรแทนโค้ชกับนักเตะในช่วงหลัง

น้องเหมือนกับว่าเขาต้องแบบไปคลุกฝุ่น

ก็เห็นเห็นใจนะบางทีไปไปเชียร์น้องๆเนี่ย

ตัวตัวเราสู้ได้อยู่แล้ว ใช่ ตัวตัวนี้โอ้โหแม่ง โอ้โหแม่งเจ๋งว่ะ
ดูดูท่าทางอะเพราะผมเป็นนักกีฬาไง
ผมก็เซ็นได้ว่าโอ้นี่มันดีว่ะแต่ว่า

มาแพ็คเอ้ยสองสองผ่านแม่งเจออีกตัวนึงละเฮ้ย
เกิดจากการที่เรารวมรวมทีมมันสั้นไง
ใช่ไหมอันนี้คือเป็นแบบสาเหตุของปัญหา

แต่ในมุมมองของอะของแฟนฟุตบอลที่ไปเชียร์เนี่ยอ่า
ไปเชียร์จริงๆเนี่ยขอขอแลกเปลี่ยนหน่อยเห็นไหมผมเห็ นรอยยิ้มเลย เออ เออครับ
มันเป็นไปได้เหรอถ้าเราไม่ สำเร็จในในระดับที่ อ่า
เป็นระดับที่มันควรจะต้องจับต้องได้เราจะไปดีในระดับที่ดีกว่า
คืออย่างกองเชียร์อย่างพวกผมที่กำลังคือเราเป็น supporter เนี่ย
คือไม่ว่าทีมชาติอยู่ในคือผมคิดว่าคนไทยอะ

ตอนนั้นในบ้านเรา เรา ชนะ เรา ชนะ ใช่สอง
แล้วก็ไปโน่เนี่ยโอ้โหชิปคือแย่แล้ว

แล้วก็จนจนใครยิงลูกแรกไปนะ

บอกโอ้โหแม่งตอนแบบเชียร์แบบโอ้โหน้องๆแบบ เออ มันมากเออ เออแต่โอ้โหตอนนั้นโคตรมันเลยเนาะ ขนาดนั้นขนาดพอผมดูดูทีวีนะดู ในฐานะแบบเป็นกองเชียร์ บอกโอ้โหมัน มันขนลุกมากนะตอนประตูนั้นอะเออ
เฮ้ยไม่ต้องสนใจเชียร์เต็มที่

เพราะความรู้สึกลึกของเราที่อยู่ข้างใน

ถ้ารอบนี้เราเราเราไม่ได้แชมป์เนี่ยมาเลมันไปไกลกว่าเราแน่
อันนี้คือนึกคือคือนึกอย่างนั้นที่อยู่ในใจ

เวลาไปเชียร์เราเราคือบอลจะแพ้หรือชนะเนี่ยคือเรื่องหนึ่ง

ไม่ว่าจะ มาก หรือน้อย ต้อง ต้อง ให้จำอืม
ต้องแบบว่าเจ้าถิ่นเนี่ยต้องแบบโอ้โหแม่งเจ๋งอะ

ใช่ไหมไม่ใช่แบบพอแบบบอลมันพาแล้วแบบยุบอะ

ก็คือ โดนนำปุ๊บก็เงียบไม่เชียร์ ไม่ใช่ไม่มี ไม่มี

ไม่มียุบหมายถึงว่าเราเราต้องยิ่งปลุกอะ

จนจนหลาย ๆ ประเทศเขายอมรับกองเชียร์ของของไทยนะ
เพราะว่าอะไรเขาเห็นบอกโอ้โหมาไม่กี่คนเนี่ยทำไมไม่ยุบเลย
ใช่ไหมมันก็แบบสู้ตลอดร้องเพลงตลอด เนี่ย
เลยจะถามว่าถามจริงเคยยุบไหมใหม่อะ
เป็นไข้ป่วยเจ็บคออะไรอย่างนี้

รีบตะโกนนี่ ตะโกนไม่หยุดเลยนะ
ก็มันต้องเรียกว่าพวกนี้มันมีเทคนิคอยู่
ว่ามันมันต้องมีไอ้เพลงไม้ตาย

เพลงไม้ตายหมายถึงว่าร้องเพลงนี้มันมันร้องประคองไปได้อะ
มันร้องประคองไปได้ตลอดบางทีก็แบบ
เล่นเพลงช้าบ้างอะไรเงี้ยเพลงเร็วบ้าง
หรือว่าบางจังหวะเราต้องเราต้อง ต้องลุยให้หนักอะไร
แต่บางทีไปคนเดียว มันก็ไม่มีคนช่วยเรานะ
แต่เสียงของเราลินมันก็ยังดังอยู่โอเคบางสนามมันอาจจะไม่ได้มีคนดูเลยมาก

ก็ต้องต้องถือว่าเยอะพอสมควร

ถามว่าเคยป่วยไหมบอกว่าไม่เคยป่วย
แต่เคยเคยปี๊ดขึ้นบางบางอย่างเช่นไปมองโกเลียเนี่ยคือมันหนาวไง
มันหนาวมันหนาวอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็แบบ พอไปตะโกนดังปุ๊บเราต้องเราต้องชะลอลง
เพราะว่าด้วยความหนาวเนี่ยมันทำให้แบบตะโกนเข้าไปแล้วมันจะแบบรู้สึกว่ามันปี๊ดขึ้นหัวเว้ยเราต้อง scale down ลงมา

เราก็ต้องประคองเราต้องที่สำคัญคือ

ใช่ไหมคือเราเตะบอลด้วยกันก็ยังทึ่งว่า

ยังยังขยับร่างกายตลอดเพราะ ต้องรู้ว่าต้องเตรียมร่างกายครับ
เพื่อไป ต่างประเทศ ต้องต้องต้อง เตรียมฮะ ครับ

คืออย่างเราต้องรู้สภาพเราว่าเฮ้ย
เราไปเชียร์เนี่ยคือเราเชียร์เต็มที่อยู่แล้ว

บางทีก็คิดว่าโอ้มีแค่เงินเดียววางแผน
จะไปไหนก็ได้แต่ว่านี่แหละสิ่งที่ต้องทำ

กับการที่เราไปทำอย่างนั้นก็เราก็เห็นว่า

มันก็เป็นประโยชน์ไปไปทั้งหมดอะ